ตอนนี้ก็มีคำถามใหญ่ทางด้านของการเมืองว่า
หลังจากนี้ไปพักเพื่อไทยใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่
หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์นั้นหนีคดีครับ
ไม่เดินทางไปฟังคำพิพากษาของสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปรวบรวมรายชื่อห้าแคนดิเดต
ให้ได้ทราบกันว่าใครนั้นจะเป็นผู้นำคนใหม่ของพักเพื่อไทย

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
คือชื่อแรกที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเวลานี้
เพราะนอกจากจะร่วมกับนายทักษิณชินวัฒน์

และร่วมหัวจมท้ายมาจนถึงทุกวันนี้
กับนายทหารในรัฐบาลคอสช.

นายทักษิณส่งสัญญาณให้ลูกพัก
ขอชื่อคุณหญิงสุดารัฐเป็นหัวขบวนนำพรรคเพื่อไทย
แต่เส้นทางนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เพราะว่ากันว่าตัวคุณหญิงสุดารัฐ
ไม่เป็นที่ยอมรับของคนในพัก

ด้วยบุคลิกของคุณหญิงสุดารัฐ
การทำงาน และมักใช้เฉพาะคนที่ตัวเองไว้วางใจที่สุดเท่านั้น
แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาบอกแล้วว่า
ไม่มีโอกาสนำพักเพื่อไทยเพราะมีหัวหน้าพักอยู่แล้ว
คนที่สองคือนายสมชายวงสวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี

ซึ่งหลุดพ้นจากคดีสลายการชุมนุมกลุ่มพันธมิตร

หวนคืนสนามการเมืองได้อีกครั้ง
และได้รับเสียงเชียร์จากคนในพัก
โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่สนับสนุนคุณหญิงสุดารัฐ
พยายามปลุกกระแสดันให้นายสมชาย
มารับไม้ต่อนำพักเพื่อไทยรอบใหม่
เนื่องจากมีประสบการณ์การทำงาน
และวางตัวเป็นผู้ใหญ่ที่สมาชิกให้ความเคารพนับถือ
ที่สำคัญในฐานะคนในครอบครัวชินวัตร
สามารถเรียกคะแนนฐานเสียงที่เริ่มไม่เหนียวแน่น
เหมือนช่วงหลายปีก่อนกลับคืนมาได้
แต่บางกลุ่มมองว่าการวางตัวคนของตระกูลชินวัตร

และตกเป็นเป้าสายตาฝ่ายตรงข้ามมากยิ่งขึ้น
และสุดท้ายอาจมีชะตากรรมเฉกเช่น
นายทักษิณและน้องสาว
นายพิชัยนริปธภัณฑ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์และนายทุนเบอร์ต้นๆ
คอยสนับสนุนทางการเงินของพักมาอย่างยาวนาน
โดดเด่นตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรี
และปัจจุบันก็ปรากฏเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ไม่เว้นแต่ละวัน
วิจารณ์การแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลคอสช.
ถูกเรียกปรับทัศนคติในค่ายทหารนับครั้งไม่ถ้วน
ที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งบุคคลใกล้ชิด
ที่นายทักษิณไว้วางใจและเรียกใช้งานมาโดยตลอด
หลายคนมองว่านายพิชัยอาจเป็นม้ามืดในนาทีสุดท้ายก็ได้

รองนายกรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์
กูรูด้านกฎหมายเบอร์ต้นๆของพรรคเพื่อไทย
เคยเป็นทั้งโฆษกส่วนตัว และ ทนายความให้ กับนายทักษิณห่วง มันหมดไปหรือเปล่าล่ะ
ฐานะทางการเงินมั่งคั่ง บุคลิกสุภาพ
ผู้จามีหลักการตามสไตล์ผู้พิพากษา
เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกวางตัวไว้
และมีผู้สนับสนุนพอสมควร
แต่ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร
นายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์
เจ้าของโปรเจกต์เงินกู้ สอง ล้านล้านบาท
เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม
ที่มาของโครงการรถไฟความเร็วสูง

ถูกใจทั้งวัยรุ่นและชนชั้นกลางในเมือง
ซึ่งถ้ามาเป็นผู้นำคนต่อไปจริง

อาจจะกรอบกู้ความเป็นเอกภาพในพัก
รวมถึงภาพลักษณ์ในสายตาประชาชนได้
แม้ตอนนี้เจ้าตัวจะหันไปลุยธุรกิจ
และไม่ได้อยู่ในพักแบบเต็มตัว
แต่นายชัดชาติยังมีการพูดคุยกับคนในพักอยู่ตลอดเวลา
สุดท้ายนี้ใครจะมานำพักเพื่อไทย
คนเดียวที่ตัดสินใจและตอบได้
หนีไม่พ้นนายทักษิณชินวัฒน์

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน